นาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับข่าวนี้มีความซับซ้อน
นิดหน่อยแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆ ก็คือเป็นครอบครัว
ของชาติภัณฑ์มงค์ครับ คือพี่สาวในครอบครัวเนี่ยนะ จะไป
ขายของที่ตลาด ก็ออกจากบ้านมาปรากฏว่าถูกตำรวจตั้งด่านครับ
ถูกตำรวจตั้งด่านแล้วเรียกตรวจบัตรประจำตัวของคนต่างด้าว
อืมปรากฏว่าไม่มีไม่มีก็ติดต่อให้น้องชายที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
เอาบัตรของพี่สาวมาให้หน่อย น้องมาครับน้องมาปั๊บ
เอาบัตรมาให้พี่สาวแต่ตำรวจก็ขอตรวจไอ้น้องชายคนนี้
คุณมีบัตรไหมน้องชายบอกว่าผมก็ไม่ได้เอาบัตรมา
ผมรีบออกมาเอาบัตรมาให้พี่สาวเนี่ยแล้วแถมโดนข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกอีกด้วย
เรื่องราวมันเลยชุนละมุนแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เออ ไม่เกินร้อยสองร้อยหรอกแบบขี่ก็แค่สามร้อย
กี่ร้อยก็แล้วแต่นะไม่ได้เกี่ยวกันเมื่อ แต่พี่รู้ว่าทำมาหากิน
รู้ว่าพี่ต้องทำให้เสียเวลาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับทำไม
เกี่ยวพี่พี่ใช้อะไรคิดครับ เอาไปไปปรับโรงพัก
อะเราด้วยไปไม่ไม่สวมหมวกเอาใบขับขี่มาดูสิ
มีไหม มีไหม ตรวจสอบทั่วไปนี่แหละไป เอาไปก็รีบมาพี่เขา อันนี้ด่านอะไรครับด่านอะไร เกี่ยวเปล่าไหน
ไปตั้งด่านนะพี่เขาปราบความมั่นคงใหม่นะ
เอาไปเอาไปเอาพาตัวโรงพักไปไปปรับไปน้องไป
ล่อยดิ ไปไหมเอา ปล่อยก่อนดิ เอาพูดกันดีๆก็ได้ เอาไปโรงพัก
ทำร้ายร่างกายนะครับ ลูกถูหมดแค่ลูกถูแล้วมา ครับ
ก็สุดท้ายก็ทรมาน สองสองพี่โดนทำร้ายขนาดนี้ พี่เอ
เล่าต่อจากเมื่อกี้พอดีน้องผู้ชายคนนี้
พอโดนจับปั๊บตอนนี้เริ่มจะ
ต้องใช้คำพูดทั่วไปนะหัวหมอ
ถามตำรวจว่านี่ด่านความมั่นคงหรือด่านจราจร
มาตรวจจับกันแบบนี้นะฮะ
แล้วคราวนี้ก็ถูกควบคุมตัวไปโรงพัก
ปรากฏว่าไอ้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนหลังที่นั่งแมพอยู่นั่นน่ะ
เขาอ้างว่าเขาถูกตำรวจทำร้าย
แต่ในข้อที่จริงยังไม่มีการพิสูจน์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสี่ของเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ที่สี่แยกเชิงสะพานข้ามคลองหกวาเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนี้เอง
ก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเสื้อน้ำเงินนี่แหละครับ
กับพี่สาวที่สวมเสื้อแขนยาวสีเขียวในคลิปที่เห็นไป
เอาบัตรประจำตัวไปให้พี่สาวอีกคนกับน้องชายคนเล็ก
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะไปขายของที่ตลาด

พอไปถึงเจ้าหน้าที่แจ้งว่าอ้าว
เองที่เอาบัตรมาให้พี่เขาน่ะเองโดนด้วยนะ
เพราะเองก็ไม่มีบัตรแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อก
เสียค่าปรับที่โรงพักเจ้าตัวฮึดฮัดเลย
ก็ถามเลยว่านี่มันด่านอะไรกันแน่มาจับเนี่ยนะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จับชายเสื้อน้ำเงินใส่กุญแจมือครับ
ฐานดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
และเอาตัวไปโรงพักหลังจากนั้นเจ้าตัวก็บอกว่า
ตบถูกบีบคอหายใจไม่ออกที่นั่งเสื้อน้ำเงิน
นั่งคอเอียงอยู่แบบเมื่อกี้นะฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้ครับนางสาวเยอแทร่ว่าง
อายุยี่สิบปีกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์ครับ
นะครับชาวจังหวัดตากคนที่สวมเสื้อแขนยาวสีเขียว
ในคลิปเนี่ยแล้วก็นางก้าแทร่ส่ง
อายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นแม่นะครับ
ไปเยี่ยมลูกชายอายุสิบเจ็ดปีที่ถูกคุมขัง
อยู่ที่สอนอสายไหมนางก้าคนเป็นแม่เนี่ยนะนะ
บอกว่าครอบครัวขายไก่ย่าง
ขายมาสิบกว่าปีแล้วอ๋อไม่น่านะ
พูดไทยรู้เรื่องพอจะรู้กฎหมาย ไทยด้วยนะ ครับ ใช่ ค่ะ

ปกติจะขี่รถจักรยายนพ่วงข้าง
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกหรอก

อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ขณะที่ตำรวจสนสายไหมนะครับ
ดำเนินคดีกับวัยรุ่นชายอายุ สิบเจ็ด ปี

หมินเจ้าพนักงานและขัดขวางการจับกลุ่มนะครับ

แม้แต่พ่อแม่ที่เข้ามาเยี่ยมก็ไม่พูดด้วย

เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ชี้แจงเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่ามีการทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่าตอนจับกลุ่มฮะ